ดีบ้างนะ แม่กับลูกไม่เจอกันไม่ต่ำกว่าสามสิบปี แม่เนี่ยตามหา โอ้โหนะ
ลูกตามหาจนไม่รู้จะหายังไงแล้วหาจนท้อส่วนลูกก็คิด

วันนี้เรามาเจอข่าวดีแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศค่ะ
ของความรักครับคุณผู้ชมไม่ได้เจอกันสามสิบปีเป็นอย่างน้อย
แม่ลูกกันครับ ทำไมถึงพลัดพรากกันขนาดนี้เบิร์ตจะเล่าให้ฟัง
คุณผู้ชมครับแม่ลูกคู่นี้คือนางสุวรรณโททองอายุห้าสิบ
และนางสาวแสงดาวโททองหรือว่าแอ๋มอายุสามสิบสามแสงดาวเนี่ยไปเจอ
หน้าแม่ที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สามหมู่สองบ้านสี่เหลี่ยมตะบนเขาคอก
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำแม่สุวรรณเล่าก่อนนะ แม่สุวรรณบอก
ว่าลูกสาวน่ะลูกยังขวบเศษมั้งนะครับแม่กับ สามีเนี่ยนะครับพ่อ
ของลูกเนี่ยเป็นคนศรีสะเกดมีปัญหากันเลิกกันนะลูกนะครับสามี
พาลูกสาวไปด้วยแม่สุวรรณก็ตามหา หายังไงก็หาไม่เจอ
ทั้งอดีตสามีและลูกสาวแต่ก็ไม่ได้ลดละความพยายามตาม
หาต่ออยู่หลายปีแล้วก็ให้ญาติตามหาด้วยไม่เจอจนวันหนึ่ง
ทำใจเพราะผ่านไปกว่าสามสิบปีนะ กระทั่งญาตินะคุณผู้ชม ปัจจุบัน
ไปเจอชื่อลูกสาวครับ ญาติลองทักไปคุยกันไปคุยกันมาไอ้
คำถามไม่สงสัยเฮ้ยมันตรงกันว่ะ ตรงกันว่ะ ก็บอกข้อมูล
ทุกอย่างตรงกันใช่ไหมลูกสาวบอกกับญาติบอกว่า พ่อตาย
ไปแล้วนะปัจจุบันหนูมีครอบครัวแล้วลูกสองคนแล้วล่าสุด
คุณผู้ชมลูกสาวมาหาแม่ที่ประโคนชัย ทันทีที่เห็นหน้าลูก
ตื่นเต้นแม่ดีใจพูดไม่ออกฮะ คือก่อนหน้านี้คิดว่า
จะไม่ได้เจอลูกสาวแล้วนะครับคุณแอ๋มเล่าบอกว่าตอนที่
พ่อพาเธอไปอยู่ศรีสะเกดเธอเด็กมากพอเรียนจบอายุสิบเก้าปีนะครับ
ก็ไปทำงานที่กรุงเทพมหานครแต่งงานตอนอายุยี่สิบห้ามีครอบครัวช่วง
ที่ผ่านมาก็พยายามตามหาแม่แท้มาตลอดไม่รู้ข้อมูลอะไรกับ
สักอย่างพ่อบอกอย่างเดียวแม่หนูน่ะอยู่ประโคนชัยบุรีรำ
ไปกว่าสามสิบปีคิดว่าไม่ได้แช่งนะคือลูกเขาก็คิดนะ
สงสัยแม่ตายไปแล้วล่ะ กระทั่งญาติฝั่งแม่เนี่ยทักเฟซเข้ามาครับ
มาคุยกันนะครับแล้วก็แม่ยังมีชีวิตอยู่ก็มาหาแม่ครับเห็น
หน้าแม่ก็ดีใจมากเหมือนกันไม่คิดว่าจะเจอแม่อีกแล้วแล้ว
คิดว่าแม่คงเสียไปแล้วอย่างที่ว่าน่ะโอ้โหก็ขอให้แม่
สุขภาพแข็งแรงครับก็ได้เจอญาติญาติไปด้วยเลยฮะ ครับโอ้โหพี่
เบิร์ตนี่คนดูบอกเลยนะชอบจังเลยเช้าวันนี้มีข่าวดีๆแบบนี้ นะ